นี้น้ำท่วมน้ำหลากต้องระวังสิ่งหนึ่งที่ห้ามไปคือ

แล้วก็สังเกตถ้าน้ำมันสีขุ่นแดงน้ำตาล

ต้องประกาศปิดเป็นการชั่วคราวเพราะว่าน้ำป่ามันหลากลงมาเยอะมากเลย

คุณผู้ชมสังเกตสีของน้ำให้ดีนี่แหละคือสภาพสีของน้ำที่เป็นน้ำป่าไหลหลากนะฮะ
อันนี้คือน้ำตกเอราวันโอ้โหค่อนข้างจะขุ่นแล้วก็ไหลมาแรงมากเลยครับ
แล้วมันก็บวกกันกับปริมาณน้ำฝนที่มันตกลงมาสะสมมาก
ระหว่าง เจ็ดถึงเก้า ตุลาคม นะฮะทำให้มวลน้ำเนี่ยในลำห้วยหม่องไหล
เนี่ยนะฮะแล้วก็ลำห้วยยอมตลาดเนี่ยที่ป่าต้นน้ำนะฮะมันไหลลงมา
รวมกันที่น้ำตกเอราวันนะฮะตั้งแต่ชั้นเจ็ดลงมาถึงชั้นหนึ่งเลยแล้วก็มาแรงมาเร็วมาก
นะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเอราวัณนะตำบลท่ากระดานอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีก็บอกว่า อุทยานแห่งชาติเอราวัณต้องประกาศปิดชั่วคราวเลย
ห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำตกเอราวันโดยเด็ดขาดเพื่อความปลอดภัย
ประกาศปิดไปจนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ
แล้วก็บอกด้วยว่าหลังจากสถานการณ์เข้าสู่ปกติแล้วเนี่ย
สภาพน้ำตกทั้งเจ็ดชั้นเนี่ยจะกลายเป็นสีฟ้าใสมีความสวยงามพอน้ำป่ามันไปอะนะ
ช่วงนั้นเนี่ยถึงจะให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยเหมาะไปท่องเที่ยวได้แล้วมันก็จะสวยงามมากนะตอนนี้อย่าไปนะฮะ
ให้ข้อมูลเสริมนิดนึงน้ำตกเอราวัณเนี่ย สวยมากถ้าเขาอยู่ในสภาวะปกตินะจะมีเจ็ดชั้นนะเขามีชื่อด้วยนะ
คือไหลคืนรังสองวังมัชชาอันนี้ป่าเยอะสามขาน้ำตกสี่นางผีเสื้อห้าเบื่อไม่ลงหกตรงพฤกษาและเจ็ดภูผาเอราวัณ
นะใครที่อยากไปเดี๋ยวรอให้น้ำป่าน้ำฝนนั้นไปก่อนแล้วก็ค่อยไปเที่ยวกันกับน้ำตกเอราวัณที่กาญจนบุรีนะครับ